ชรบุรีอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันครับผู้ชายคนนี้อายุสามสิบกว่า
จะพ้นโทษออกมาจากคุกได้ประมาณห้าวันเขาติดคุกเพราะว่าคดีข่มขืนกระทำชำเรา
ข่มขืนเมียของเพื่อน ออกมาได้ห้าวันเจออีกทีกลายเป็นศพโดนยิงเข้าที่หัวครับ
ตอนนี้กำลังล่ามือปืนอยู่นะฮะช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภ.ท่าไม้รวกที่เพชรบุรี
รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงตายพบร่างอยู่บริเวณร่องน้ำจุดนี้ครับ
ในพื้นที่ตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายาง ตรวจสอบแล้วผู้ตายทราบชื่อคือนายชาลี
หรือว่าในหลิมอายุสามสิบสี่สภาพศพคือนอนคุดคู้นอนเหมือนกับนอนตะแคงข้าง
อยู่ในร่องน้ำแล้วมีตะข่ายกันสัตว์เนี่ยพันติดอยู่ที่ขาด้วยครับ
นอกจากนี้ตรวจพบมีร่องรอยถูกกระสุนปืน เก้า มม ยิงเข้าที่หน้าผากข้างขวา
ทะลุขมับขวาหนึ่งนัด ที่ไหปลาร้าอีกหนึ่งนัด และยังมีที่ต้นคอข้างขวาอีกหนึ่งนัด
ใกล้กันครับพบปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันก็คือเก้ามมตกอยู่อีกสองปลอก
ตำรวจเก็บรวบรวมเป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ สอบถามนางเดือนซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
หลังที่อยู่ใกล้กับที่ไปเจอศพนั่นแหละแล้วก็เป็นคนมาเจอศพคนแรก
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นางเดือนเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงประมาณสองทุ่ม
คืนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เธอเองได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแถวถนนหน้าบ้าน
เสียงปืนดังติดกันประมาณสามนัด ปั้งปั้งปั้ง ต่อมาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นข้างบ้านของเธออีกสองนัด
ค่ะ มีมาอีกสอง ปั้งปั้ง กลัวเธอบอกกลัวมากไม่กล้าออกมาดูอะ
รอจนกระทั่งตะวันขึ้น พอรุ่ง เช้า เลยออกมาดูแล้วตอนที่ได้ยินเสียงปืนนี่ ตอนไหน
เมื่อคืนมันเสียงเหมือนปืนดังเลยห้านัดทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ส่องไปส่องมาเจอร่างคนตายอยู่ตรงนี้ช็อกเลยฮะ
เดินไปตรงนั้นเราเห็นขาคนก็เรียกแฟนไป
แค่นั้นแหละแล้วก็ตกกระใจก็ไม่ได้เดินเข้าไปกลัว

ตอนกลางคืน กี่โมงสองทุ่มแล้วอะ

สำหรับกระสุนปืนปลอกกระสุนที่เจอข้อมูลเหล่านี้ตำรวจเนี่ยก็เร่งเก็บพยานหลักฐานนะฮะ
ไปเจอกระสุนปืน เก้า มม ตกอยู่ห่างจากบ้านของนางสำเริงประมาณ ห้าสิบ เมตร

คาดว่าอาจจะเป็นจุดแรก
ที่คนก่อเหตุเริ่มยิงผู้ตาย
อาจจะไล่ยิงมาหรือไม่อย่างไร
จากการสันนิษฐานของตำรวจเนี่ยคาดว่าผู้ก่อเหตุ
น่าจะเป็นคนรู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี
อาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วเจอกับผู้ตาย
เลยโต้เถียงกันแล้วขี่รถไล่ยิง
ผู้ตายอาจจะวิ่งสะดุดล้มตะข่ายที่กันสัตว์
ไปเจอว่าพันแข้งพันขาอยู่ที่ร่างของศพ ไล่ยิงมาเรื่อยๆจนผู้ตายสะดุดล้มสบโอกาส
หน่ำรัวยิงฮะ แรงจูงใจล่ะทำไมถึงยิงโหดเยี่ยมขนาดนี้ นั่นสิคะ
คาดว่าอาจจะเกิดจากปมแค้นส่วนตัว
เรื่องที่ญาติของผู้หญิงที่เคยถูกผู้ตายกระทำชำเรา
ก่อนที่ผู้ตายนั้นจะต้องรับโทษติดคุก
ประมาณช่วงปี หกสี่ ติดนานประมาณ สอง ปี ค่ะ
จะพ้นโทษออกมาได้ห้าวัน
แล้วก็มาถูกยิงตายเจาะเข้าที่หัวเลยนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวของเราเกาะติดเรื่องนี้ทันทีที่มีความคืบหน้าเพิ่มเติม
รวมถึงคนก่อเหตุทันทีที่รู้ตัวจะรีบรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ